สวัสดีครับคุณผู้ชมจับตาเตือนภัยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเพราะภัยอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิดนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้บ้านเราเนี่ยโอ้โหสัมผัสอากาศหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศหนาวเย็นอย่างยอดดอยทางภาคเหนือหรือว่ายอดภูทางภาคอีสานนั้นตอนนี้นะครับมีทั้งหมอกมีทั้งลมมีทั้งเนี่ยฮะน้ำค้างแข็งรวมถึงดอกไม้ก็บาน
สวยงามโดยเฉพาะดอกพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทยหลายคนก็ไปสัมผัสอากาศที่หนาวและอากาศที่เย็นได้นะครับแต่ว่าต้องระวังสุขภาพเพราะว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนเหลือเกินปัจจัยที่ทำให้บ้านเรามีสภาพอากาศที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเหนือเนี่ยอาจจะมีอากาศเย็นและหนาวทางอีสานเช่นเดียวกันมีอากาศเย็นและหนาวแต่ว่าภาคกลางและภาคตะวันออกอาจจะมีฝนเกิดขึ้นด้วยปัจจัยต่างๆมีดังนี้นะครับคุณผู้ชมฮะปัจจัยที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าทางด้าน

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอาจจะเจอฝนฟ้าคะนองได้เช่นเดียวกันตั้งแต่กลางสัปดาห์ครับคุณผู้ชมครับมองขึ้นไปบนท้องฟ้าหรือว่าสังเกตตัวเองกันหน่อยฮะเพราะว่ามีปัจจัยที่ทำให้เราได้รู้ว่าฝนจะตกมาและเป็นฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะครับ
มองขึ้นไปบนท้องฟ้าคุณเจอแสงแดดโอ้แดดจัดจริงๆในเวลากลางวันแต่ว่าหลังจากนั้นเองจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นสังเกตง่ายๆและปัจจัยง่ายๆที่ทำให้คุณได้รู้นั้นมีไม่กี่ปัจจัยเท่านั้นเองครับในช่วงสายคุณจะเจอกับสภาพอากาศที่มีฟ้าครึ้มนะฮะแต่ว่าพอในช่วงบ่ายคุณจะเจอกับอากาศที่มีแดดจัดเหลือเกินจัดจนกระทั่งถึงช่วง
ค่ำเราก็นึกว่าโอ้โหอุณหภูมิมันน่าจะเย็นลงแล้วแต่ปรากฏว่าช่วงค่ำร้อนชื้นและเนื้อตัวเราก็เหนียวเหลือเกินนะครับนั่นคือสัญญาณต่างๆที่ทำให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้ฝนฟ้าคะนองใกล้เราเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับดังนั้นเตือนกันภาคกลางและก็ภาคตะวันออกจะเจอฝนฟ้าคะนองกลางสัปดาห์นี้ครับทั้งหมดคือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับผมสืบสกุลพันธ์ดีลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ